ท่านผู้ชมครับเขากำลังตามหาตัวผู้ชายคนนี้กันอยู่นะฮะ
ไปซื้อทุเรียนหลายร้านค่ะบอกว่าลืมกดเงินบ้าง
เดี๋ยวไปกดเงินให้อะไรมั่งอืมสุดท้ายเนี่ยหนีหายไปเลยค่ะ
เอาที่แรกก่อนสมุทรปราการนะครับร้านขายทุเรียน
นี่ผู้ชายคนนี้ฮะ มาฟอร์จูเนอร์สีขาวคันนี้
ตอนนี้เนี่ยคือแต่งตัวดูดูดีอะดูภูมิฐานเลย ค่ะ
ขึ้นรถไปแล้วแล้วขับออกไปเลย

คือเจ้าของร้านขายทุเรียนบอกว่าเขาก็มาเป็นลูกค้านี่แหละ
แล้วหายไปเลยนี่ฮะคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับแม่ค้านะครับ
พี่อภาวดีบอกว่าผู้ชายคนนี้แต่งตัวดีขับรถหรู
ก็ดูเหมือนคนมีสตางค์นะ
มาถึงเนี่ยเปิดกระจกรถสั่งหมอนทองสองลูก
ชั่งน้ำหนักแล้วรวมราคาเนี่ยห้าร้อยสิบสามบาท
ยื่นเงินมาให้ร้อยหนึ่งบอกอุ๊ยตายแล้วขอโทษทีแม่ค้า
แม่มีติดตัวแค่ร้อยเดียวนี่ผมทำงานอยู่แบงค์นะ
ตั้งแต่หกมิถุนายนนี่ผ่านมาหลายวันแล้ว
ทำไมยังไม่มาสักที นั่นน่ะสิ ไปถึงไหนคะเนี่ย
ไปแล้ว จ่ายร้อยหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวไปกดตังค์ให้ที่ตู้
ธนาคารกรุงไทยตรงนี้ก็บอกว่าทีนี้เขาก็วิ่งข้ามรั้วเหล็กนี้ไป
แล้วก็ขึ้นรถหนีไปเลยทีนี้แล้วลูกค้าบอกอ้าวแล้วทำไม
ก็จ่ายตังค์ไม่ครบอ้าวก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปกดมาให้
ก็คงก็คงเอามาให้มั้งหนูก็คิดว่าอย่างนั้นนะ อืม
พอรอรอพอตกเย็นว่าจะเอามาให้ก็ไม่มา
ไปถามที่ธนาคารกรุงไทยนะบอกว่าถามรปภว่า
ป้ายทะเบียนรถคันนี้มีไหมคนทำงานที่นี่มีหรือเปล่า
รอปภบอกว่าไม่มีค่ะก็บอกว่าแม่ค้าสามคนแล้ว
มาถามป้ายทะเบียนคันนี้ค่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าแม่ค้าคนไหน
เราก็ไม่ได้ถามอะเนาะมาโกหกที่นี่ว่าเป็นพนักงานธนาคาร
พอไปนู่นบอกว่าเป็นตำรวจน้ำแล้วไปที่อื่นแล้วเป็นอะไรอีก
ก็ต้องหลอกไปเรื่อยนะสงสัยก็ก่อนหน้านี้ก็คงจะทำมาแล้ว
บอกเป็นพนักงานธนาคารด้วยเป็นตำรวจน้ำด้วย
เป็นหลายอย่างเหลือเกิน เป็นทุกอย่างเลยค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกชักดาบใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะ
มีอีกร้านหนึ่งนะฮะผู้ชายคนนี้ฮะผู้ชายคนนี้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ร้านนี้นะครับร้านอาหาร
ส้มตำไก่หุบบอนนี่ฮะบ้านไร่ไก่หุบบอนบางพระที่ศรีราชาชนบุรี
โดนเหมือนกันคนร้ายทำทีเป็นลูกค้านะ มาสั่งผัดกะเพราปูไข่ดาวกาแฟเย็นด้วย
ปลากระพงทอดน้ำปลาด้วย แกงป่าปลาเห็ดโคนด้วย โอ้โห
กินกี่วันแล้วเนี่ย เต็มที่เลยนะ เอาแบบใส่ถุงกลับบ้านนะ
รวมทั้งหมดหกร้อยยี่สิบห้าบาทพอถึงเวลาได้ของแล้วต้องจ่ายเงินบอก
ขอผ่านบัตรเครดิตได้ไหม ที่ร้านเขาบอกโอ้โหพี่
บัตรเครดิตที่ร้านไม่รับเขาบอกอันนี้งั้นเดี๋ยวผมไปหยิบเงินที่รถก่อน
นั่นแน่ ค่ะ โอ้โห ฟอร์จูเนอร์สีขาวเหมือนกัน หายไปเลยฮะ
พอเราเริ่มเช็คบินใช่ไหมเราก็บอกทั้งหมดหกร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ
เขาก็ส่งบัตรเครดิตมาให้เราบอกที่ร้านไม่ได้รับแต่มีให้สแกนด้านนี้จ้ะ
สแกน คิว อาร์ Code เขาก็แบบว่าล้วงจับกระเป๋าตังค์เนี้ย
แล้วกระเป๋าเสื้อควักมาก็มียี่สิบบาท ครับ แล้วเขาก็บอกว่านั้นให้หนูว่ายืนรอตรงนี้แป๊บนึง
เดี๋ยวเขาเข้าไปเอาตังค์ในรถเขาเป็นตำรวจน้ำเขาไม่โกงค่ะ
พอทีนี้เขาก็เดินไปเอาไปเอาตังค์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
โอ้โหแสบจริงจริงค่ะนี่เจ้าหน้าที่บอกว่าไปตรวจสอบให้แล้วนะฮะ
ทะเบียนรถคันนี้เนี่ย เป็นทะเบียนที่จดแล้วก็ถูกระงับตั้งแต่ปีห้าหกนะ อา อ้าว
เพราะไม่ต่อภาษี อ้าวใครเป็นเจ้าของรถคันนี้หรือว่าผู้ชายคนนี้ โอ้โห
เกิดเข้าใจผิดอะไรกันยังไงก็มาหาร้านเขาหน่อย ไม่รู้เขาไปแจ้งความกันหรือยังนะ ค่ะ
หรือใครถูกเอารถไปยืมใช้แล้วก่อเหตุอย่างนี้เนี่ยก็ทราบข่าวไว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็ติดต่อกันมาหน่อยแล้วกันนะเป็นทุกอย่างเลย
ยกเว้นคนที่ทำถูกกฎหมายอย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ ครับ